ข่าวนี้เป็นเรื่องมาเตือนภัยนะคะแล้วก็ฝากไปถึงวัยรุ่นที่เป็นคนลงมือก่อเหตุนะคะ
อย่าคึกอย่าขนองแบบนี้เพราะนั่นคือชีวิต
และคุณผู้ชมค่ะมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เชือกขึงกลางถนนสองแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไป
คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเห็นแล้วนะแต่เห็นระยะกระชันชิด
เบรกไม่ทันก็เลยทำให้สองแม่ลูกได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งมีการโพสต์เตือนภัย
ปักหมุดพิกัดชัดกันก่อนเลยค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่เส้นทางบ้านใหม่ไปหนองดุมอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมานะคะช่วงฝ่ายน้ำบ้านใหม่ค่ะ
มีคนเอาเชือกไปขึงขวางทางเอาไว้นะคะ
ก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์ล้ม
เพราะฉะนั้นใครไปทางนั้นใครใช้เส้นทางนั้น
ท่านระมัดและระวังให้ดีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มครึ่งของคืน ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครึ่งก็มืดไงถ้าจะเห็นเนี่ยก็ต้องเห็นระยะกระชั้นชิดจริง

ใช่ค่ะหลังที่ได้เห็นโพสต์แล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยไปพูดคุยกับคนที่ประสบเหตุ
ท่านนี้คุณดูสิเลือดอาบหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะ

ที่คาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ที่คึกขนองเนี่ย
ขึงขวางถนนเอาไว้นะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคนเจ็บชื่อว่าคุณนัทธิวัน
ดอกพิกุลอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอได้รับบาดเจ็บค่ะ
แล้วก็เป็นคนโพสต์เรื่องราวนี้นะคะ

วันนั้นเธอกำลังจะออกไปซื้ออาหารที่ร้านค้า
ปกติก็ออกจากบ้านสักประมาณช่วงสองสามทุ่ม

ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะคะ
วันนั้นขี่รถออกไปซื้อของกับลูกสาว
เหมือนปกติขาออกไปไม่เจออะไร

ไปเจอเชือกไนลอนสีเขียวถูกมัดขึงขวางทางเอาไว้

แต่ว่ามันเห็นระยะกระชันชิดจริงก็เลยหลบไม่ทัน
รถพุ่งเข้าหาเชือกที่ผูกขวางถนน

แล้วทำให้รถเสียหลักล้มลงค่ะ

ตัวเธอได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าหลังขา

ส่วนลูกสาววัยเจ็ดขวบที่ไปด้วยกัน
มีแผลถลอกที่แขนเล็กน้อยค่ะ

เชือกไม่พาดไปโดนคอ

ไม่มีโอกาสที่จะมานั่งเล่าเรื่องราวเตือนภัย
ให้เราฟังตรงนี้นะคะเธอบอกแบบนี้ค่ะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสไปพูดคุยด้วยคุณ
คุณคมสรรบืนขุนทศอายุสามสิบสามปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่หมู่สิบสองนะคะ

เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ช่วยนะคะ

คนที่เอาเชือกมาผูกขึงขวางถนนเนี่ย
น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่คึกขนอง
ไม่น่าจะเป็นการวางแผนเพื่อชิงทรัพย์
เพราะว่าคนในหมู่บ้านไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
โดยเชือกที่ใช้ก่อเหตุเป็นเชือกว่าว

ว่ามีใครนำว่าวมาเล่นในพื้นที่บ้างหรือเปล่า
สงสัยว่าจะเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาก่อเหตุ
เพราะว่าในหมู่บ้านยังไม่เคยเห็นมีใครมาเล่นว่าวที่นี่นะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจสพนไทยนะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เพื่อตามหาตัวคนก่อเหตุแล้ว
เบื้องต้นพบว่าเชือกไนลอนสีเขียว
มีร่องรอยการมัดเชือกไว้กับต้นไม้
ก็คือต้นยูคาลิปตัสทั้งสองฝั่งของถนน
เชื่อว่าคนร้ายจงใจก่อเหตุ
ไม่ว่าจะด้วยความ คึกขนองหรือประสงค์ต่อทรัพย์ ทีหนึ่ง
ต้องเร่งสืบสวนสอบสวนหาตัวคนก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
อันตรายนะ เออแต่ดูเชือกมันไม่น่าจะเป็นเชือกว่าวเลยนะ ทำไม
เหมือนเสื้อไนลอนมากกว่า ใช่ ครับ